นัดที่สี่ของฤดูกาลครับสำหรับศึกโตต้าไทยลีก
จ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือแล้วนะครับหลังจากที่การท่าเรือนั้นครองมาในช่วงสามสัปดาห์แรก
แล้วก็จบลงนะครับด้วยน้ำมือของบางกอกกราส
ที่สามารถคว้าชนะได้เป็นเกมแรกของซีซั่นครับ
ชุดสีฟ้าที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้ด้วยครับ
ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเจอกันท่าเรือที่ชนะสามเกมรวด
สองนาทีเศษครับเทริกเบนดี้กระชากบอลเข้าไปยิงให้กับบีจี
นำหนึ่งต่อศูนย์ สนามนี้มีการเปลี่ยนเป็นสนามหญ้าจริงด้วยนะครับ
หลังจากที่ก่อนที่ใช้ย่าเทียมนะครับแล้วดูฟอร์มจะร้อนแรงซะด้วย
กระดกข้ามศีรษะของเอเลสดอเลาะนะครับ
ย้ายมาจากแบงคอกยูเนเต็ดแล้วก็ยังคงยอดเยี่ยมครับ
ด้วยมาตรฐานของเขานะครับ ถึงก่อนอยู่แล้วครับแต่ดูสิครับ
โอ้โห ไม่ใช่ความใจเย็นนะครับแต่นี่คือเทคนิคอันเหนือชั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าลุยไปต่อข้างหน้าน่าจะยิงง่ายกว่านี้ครับแต่มาริโอไม่ทำครับ
ครึ่งหลังครับการท่าเรือบุกหนักนะครับ แต่ว่ายังเจาะไม่ได้ครับ
ชนเสาก็เป็นว่าจบเกมครับ
บีจีชนะ สองศูนย์ คว้าชัยเกมแรกของซีซั่นนี้
รับเงินอัดฉีดหนึ่งล้านบาทจากคุณปวินพิรมพักดีครับ

ส่วนการท่าเรือแพ้เกมแรกของซีซั่นครับ